ต่อค่ะตอนนี้ผู้ต้องหาถูกเรียกว่าไอซ์หีบเหล็กไปแล้วนะคะ
ในไอซ์เนี่ยเป็นผู้ต้องหาวัยสี่สิบปี
ที่ถูกซัดทอดจากเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอายุเท่ากันที่ไปเจอกันในคุก
ถูกจับคดียาเสพติดแล้วก็บอกตำรวจว่าโอ้โหยาเสพติดเหรอ
ที่บ้านในไอซ์เพียบเลยปืนก็มีแล้วก็เคยช่วยไอซ์ฝังศพผู้หญิงคนนึงเอาไว้หน้าบ้านด้วย
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปบุกจับนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านย่านเพชรเกษม
แล้วก็ในบ้านมีปืนเพียบยาเสพติดเพียบทั้งในบ้านทั้งในรถ
แล้วก็ไปเจอหีบเหล็กแล้วก็คาดว่าหีบเหล็กอันนี้แหละ
ที่ในไอซ์ฆ่าน้องกุ๊กกิ๊กคือไปชวนน้องกุ๊กกิ๊กมาร่วมหลับนอนด้วย
แล้วก็เหมือนกับลงรักหึงหวงไม่อยากให้ไปไหน ให้ไปอยู่ในหีบเหล็ก
ล็อกหีบเหล็กตัวเองเมาหลับตื่นขึ้นมาเขาเสียชีวิตเอาไปฝังไว้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปขุดดินก็เจอศพจริง
ก็วันที่เพื่อนมาช่วยเนี่ยคือตามมาแล้วก็เอาศพมาจากหีบเหล็กแล้วฝังดินเนี่ย
อันนี้คือวันไปจับ ก็เลยได้ฉายาว่าไอซ์หีบเหล็ก วันไปจับกลุ่มค่ะ
ถูกต้องแล้วนี่คือคาดว่าคือน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตำรวจบอกว่าต้องรอตรวจดีเอ็นเอ

แต่คุณแม่เนี่ยบอกว่าใช่แน่รอยสักของศพที่เจอกับรอยสัก
ตามภาพของน้องกุ๊กกิ๊กมันใช่เลย
นี่ค่ะในไอซ์ผู้ต้องหาเนี่ยชื่อว่านายอภิชัยองค์วิสิตนะคะ
อายุสี่สิบถูกจับเมื่อวันที่เก้ามกราคม
ส่วนน้องกุ๊กกิ๊กนะคะทางครอบครัวเขาแจ้งความคนหายเอาไว้
ตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าคือศพที่เจอที่ฝังอยู่ที่บ้านของ
ไอซ์นี่แหละนางสาววรินทรชัยเชษอายุยี่สิบสองค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจสนเพชรเกษมควบคุมตัวไอซ์
ไปขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝากขังผลัดแรกครับข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาไอซ์
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ ครับ
เพราะเกรงว่าในไอซ์ผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ทีนี้ค่ะก็ต้องแยกสำนวนอีกคดีหนึ่งเรื่องของการฆาตกรรมอำพรางศพของน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อเช้าที่เจ้าหน้าที่พาไปจะพาไปฝากขังที่ศาล
ใช่ค่ะเมื่อเช้านี้ ดูตอนที่เดินออกมาเนี่ย
เขาจะมากับผู้ต้องหาอีกคนนึงที่ต้องไปพร้อมกัน
แล้วผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยโอ้โห
เหมือนกับเขาแบบมีอาการเกรี้ยวกาดเกรี้ยวกราดอะไรก็ไม่รู้

แล้วเดี๋ยวดูในไอซ์นะตอนขึ้นไปบนรถอะ
คือในไอซ์เนี่ยเขาก็ใส่เสื้ออย่างที่เห็นนะคะ
แล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดนิ่งเงียบไม่ตอบคำถามอะไรสื่อนะคะ
ตอนที่ในไอซ์ถูกควบคุมตัวขึ้นรถกระบะกับผู้ต้องหาอีกคนนึง
เป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ค่ะ

ในไอซ์เนี่ยหันไปมองหน้าผู้ชายคนนี้คือผู้ต้องหาอีกคนนึงนะคะ
ด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ
จนเจ้าหน้าที่ต้องบอกกับในไอซ์ว่า
ไอซ์ไอซ์อย่าไปทำอะไรเขานะ
แล้วในไอซ์ก็หันไปทางอื่น
ดูสิคะขนาดตัวเองถูกควบคุมตัว
เพื่อดำเนินคดีข้อหานักทั้งนั้น
ผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์อีกคนนึง

เขาแค่แบบโวยวายนิดหน่อย
ไอซ์มองหน้าเขาตาขวางเลยอะค่ะ

จนตำรวจต้องเตือนไอซ์ว่า

ท้ายคำร้องเนี่ยนะคะคัดค้างการประกันตัวแน่นอน

กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องบอกไอซ์อย่าไปทำอะไรเขานะ ค่ะ
คือท่าทางเป็นคนขึ้นง่ายนะโมโหง่าย

คนเขาก็ปรบมือเขาก็อะไรของเขาไปเขาเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์อะ

นี่เท่ากับว่าต้องไปอยู่ในเรือนจำช่วงการฝากขังใช่ไหม
ผมอยากให้ไอซ์ไปโมโหข้างในจังเลย
อยู่ดีข้างในแล้วก็แบบคืนนี้ก็อยู่ดีก็หงุดหงิดโมโหขึ้นมาอย่างนี้
อืม คงไม่มีใครเตือนนะคะถ้าไปหงุดหงิดอยู่ในห้องขังเรือนจำขนาด
ดูเขาขึ้นง่ายจังเลย
ข่าวของเราได้มีโอกาสคุยกับอดีตพนักงานโรงพิมพ์
เคยทำงานในบ้านของในไอซ์แล้วก็คลุกคลีกับครอบครัวของในไอซ์
เล่าให้ฟังว่าในไอซ์เป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะคุณภาคภูมิ

ชอบใช้กำลังกับคนที่ไม่มีทางสู้

ใครสู้ได้จะไม่ยุ่ง
โอ้แล้วแล้วคืนนี้อยู่ในเรือนจำนี้ นี่

แต่ชอบสะสมอาวุธค่ะโดยเฉพาะมีดและของมีคมนะคะ
ชอบเอามาทำร้ายพนักงานในโรงงานเป็นประจำค่ะ

ส่วนอดีตพนักงานคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะคะ
บอกว่าผมก็เคยโดนไอซ์เอามีดแทงครั้งหนึ่ง

เขาสะสมของมีคมไม่ใช่เฉพาะมีดนะคะ

ไอซ์มีสตังค์
เขามีคุณป้าที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก
มีมรดกจากคุณพ่อคุณแม่
เปิดศูนย์การค้าอะไรแบบนี้นะ ใช่ ที่บ้านเป็นยี่สิบไร่อะ
เพชรเกษมอะ เงินเยอะก็เอาเงินไปซื้อผู้หญิง
พาเข้าบ้านไม่ซ้ำหน้านะคะนี่แหล่งข่าวบอกนะคะ
คนไหนในไอซ์ซื้อมาแล้วไม่ได้ดั่งใจ จะถูกทำร้ายร่างกาย
ที่เห็นเลยเห็นต่อหน้าเลยก็คือมีผู้หญิงสองคนนะคะ
เลือดท่วมตัววิ่งออกมาจากบ้านของในไอซ์มาขอความช่วยเหลือ
แหล่งข่าวคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ไม่เห็นว่าในไอซ์จะถูกดำเนินคดีอะไรเลยเรื่องมันเงียบไป
ก็เลยคาดว่าเหตุผลที่ในไอซ์ไม่ได้รับโทษไม่มีคดีอะไร
ก็เพราะว่าในไอซ์มีพ่อเลี้ยงเป็นตำรวจระดับสูงอันนี้แหล่งข่าวบอกนะคะ
แล้วก็พ่อเลี้ยงที่เป็นตำรวจระดับสูงนายนี้คอยช่วยเหลืออยู่ตลอด
และอีกหนึ่งอย่างค่ะอันนี้น่าสนใจค่ะมันแบบเออมันทำอย่างนี้ได้เนอะ ทำไมฮะ
ซ์มันเคยมีประวัติรักษาอาการทางจิตทางประสาทเหมือนจิตเพศนะคะ
แล้วทุกครั้งที่ในไอซ์มีปัญหากำลังจะถูกดำเนินคดี
กำลังจะถูกดำเนินคดีครับหงายการ์ดโรคจิตหงายการ์ดมีอาการป่วยทางจิต
ทางประสาทมีเอกสารไงว่าเขารับการรักษาอาการทางจิต

เอาเลยฮะ
กับพนักงานในโรงพิมพ์หรือว่าหลายคนนะก็คือไม่พอใจก็จะเรียกมาทำร้ายทำร้าย
บางคนก็ทนได้บางคนก็ทนไม่ได้ผมเคยเจอแทงหนึ่งที
แต่ไม่เข้านะ อ่า เพราะเราก็สู้เหมือนกัน
สมัยนั้นเนี่ยในไอเนี่ย ควงผู้หญิงเปลี่ยนผู้หญิงบ่อยไหมฮะ ประจำ เข้ามาแล้วก็ออกมั่งไม่ได้ออกมั่ง
ถูกใจก็ได้อยู่ต่อไม่ถูกใจก็ โดนทำร้าย
เหมือนอย่างกรณีที่ว่าวัยรุ่นสองคนที่วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือที่ว่าเลือดอาบท่วมตัว
เคสนี้ผมก็เห็นนะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย
ก็แค่สงสารว่าเด็กมันวิ่งหนีออกมาเลือดอาบเต็มตัว
ก็ส่งโรงพยาบาลธรรมดาทั่วไป ไม่มีการแจ้งอะไรมากมาย
แต่รู้อย่างหนึ่งว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
นะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยถูกดำเนินคดี
แล้วมันก็มีไอ้ใบใบเนี้ย บอกว่าเป็นผู้ป่วย ก็หลุด
อืมแหล่งข่าวคนนี้ก็เลยบอกกับนักข่าวของเราว่า
ก่อเหตุมาตั้งหลายเรื่องหลุดรอดความผิดมาได้ทุกที
เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพล
แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เกรงใจญาติของในไอซ์โดยเฉพาะป้าเล็ก
ป้าเล็กเนี่ยเป็นป้าที่เลี้ยงดูในไอซ์มาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ป้าเล็กก็ดูแลอพาร์ทเมนต์เป็นร้อยร้อยห้องตรงนั้นอะ อ่าใช่ครับ
คนก็เกรงใจคือป้าเล็กเขาเป็นคนดี
นิสัยดีใจดีชอบทำบุญคนแถวนั้นรู้
แต่ในไอซ์เนี่ยมันสร้างความเอือมระอาให้กับเพื่อนบ้าน

แต่จากประวัติเองในไอซ์เองก็เคยถูกดำเนินคดีหลายเรื่องนะคะ
ติดคุกแล้วก็ไปเจอเพื่อนในคุกไงแล้วออกมาทำงานด้วยกันอะ
เลยโดนจับแล้วก็ซัดทอดมาไอซ์จนไอซ์โดนจับเนี่ย
เคยติดคุกกักขังหนุ่งเหนียวเนี่ยเคยติดคุกมาหลายเรื่อง
แต่แป๊บไงติดแป๊บเดียวก็ออกมาแล้วก็มาก่อเหตุนี้อีก